ทั้งสองท่านคุณผู้ชมเคยไปชมโชว์จราเข้ไหม เคยดิฉันไป
ฟาร์มจราเข้สมุทรปราการไง เขาก็จะให้จราเข้มันอ้าปาก
เอาหัวเข้าไปบ้างเอามือบ้างอะไรบ้างใช่ไหม วัดกันด้วยเรื่องของความหวัดเสี
จราเข้ก็จะอยู่อย่างนี้คุณเอาหัวเข้ามาเอาหัวผมเหรอ

พอพี่เข้เขาเสิร์งเขาเสิร์งตามเพลง
เดินอ่างเดอเดินอ่างเดอใช่ไหม ไปดูจราเข้เซิร์กหน่อยคุณผู้ชม
อย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยเออไม่รู้มันทำเองหรือว่าโดนบังคับ
เขาเขย่าอยู่เขาเขย่ามันอยู่

คือมือมันห้อยอยู่แล้วเขาเขย่ามันมือมันก็เลยห้อยแบบนี้คุณ

พี่ไกรทองคนนี้นะอุ้มน้องเข้แนบอกเอาไว้
ราวกับอุ้มตุ๊กตาอุ้มหมาอุ้มแมวนี่แหละก็พาเสริงตามจังหวะเห็น
มันมีเสียงพินเสียงแคนเห็นไหม ทำอะไรไม่ให้เกียรติสายพันธุ์เลยอะ
เขาโชว์ให้คนดูดูคนก็ถูกใจเออ
เห็นพี่เข้เสิร์งไม่ใช่มันแค่น่ากลัวอย่างเดียว

ตัวข้างอ้าปากค้างเลยเห็นป่ะงงเพื่อน
เพื่อนทำอะไรอย่างเงี้ยคนก็บันทึกภาพกันไว้นะฮะ
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปชาวเน็ตก็ถูกอ่า

แสดงความเห็นบอกเออมันก็ดีเหมือนกันนะ
มันหมดยุคแล้วล่ะกับการที่จราเข้มันจะเกลี้ยวกราด

เขาบอกว่าสิ้นลายไอ้เข้จากนักล่าแห่งสายน้ำ
กลายเป็นตุ๊กตาบาร์บี้
บาร์บี้ตรงไหนเขี้ยวยาวขนาดนี้
อยากเซิงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ คงไม่ตอบ มันจะตอบไหมล่ะ แค่แค่เซิงไหมอย่างเงี้ยหรอ